ไปต่อที่มรยองคุณผู้ชมครับมีคนร้ายเข้าไปชิงทรัพย์ในร้านขายของชำร้านหนึ่ง
ซึ่งเจ้าของร้านเป็นผู้ชายอายุหกสิบสองปีสุขภาพไม่ค่อยดี
เขาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตกแต่ว่าเจ้าของร้านไม่ยอมครับ
ต่อสู้กับคนร้ายถูกคนร้ายแทงจนเสียชีวิตโอ้ย
ภรรยาเห็นนะวิ่งเข้าไปช่วยโดนแทงอีกคนนึงบาดเจ็บเลย
ค่ะนะฮะตอนนี้คนร้ายยังหลบหนีไปอยู่นะฮะ
ตำรวจกำลังเร่งติดตามมาดำเนินคดีนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองตอนเก้าโมงครึ่ง
ร้านขายของชำที่บริเวณห้องแถวนะฮะซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนชายกระป๋อมสองนะฮะ
ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะตำรวจพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุมีคนถูกแทงสองรายครับนะฮะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วทราบชื่อคือนายยุทธพงศ์พลกุลหรือว่านายแดงอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านถูกมีดแทงเข้าที่บริเวณคอด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็เหนือราวนมด้านซ้ายรวมกว่าสิบแผล
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาอีกรายคือนางทองอยู่สุวรรณอายุห้าสิบสองปี
เป็นน้องเมียของผู้ตายครับถูกแทงที่คอด้านขวาหนึ่งแผล
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลอันนี้ภาพของผู้ตายนะครับ
นอกจากนี้ในจุดเกิดเหตุนะฮะยังมีชาวบ้านจำนวนมากไปมุงดูครับ
นะเพราะว่าที่บริเวณลิ้นชักเก็บเงินที่อยู่ในใต้โต๊ะของร้านเนี่ย
เปิดออกมาครับตรงนั้นมันมีกองเลือดจำนวนมาก
นะแล้วก็ที่ข้างข้างร้านเนี่ยมีเศษผ้าก๊อตเนี่ย
เปื้อนเลือดอยู่แล้วก็มีกองเลือดอีกจุดหนึ่งครับ
ภรรยาของผู้ตายชื่อว่านางสมศรีบอกว่าก่อนที่เธอเนี่ย
จะมาทราบเหตุการณ์นี้เธอออกไปซื้อของที่ตลาด
เพื่อเอาของกลับมาขายที่ร้านนี้แหละครับนะฮะ
แต่พอไปถึงร้านตกใจทำไมคนมุงดูร้านเต็มไปหมดเลย
เกิดอะไรขึ้นตอนนี้ยังไม่ทราบนะฮะพอเข้าไปโอ้โหตกใจกว่าเดิม
นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเกิดเหตุร้ายขึ้น
ถูกแทงตายน้องก็ถูกแทงบาดเจ็บด้วยนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ชิงทรัพย์เนื่องจากว่าเหตุการณ์เนี้ย
สามีอยู่ร้านคนเดียวร่างกายก็ไม่แข็งแรง
เนื่องจากว่าเป็นเส้นเลือดในสมองแตกมาหลายปีแล้ว
คนร้ายน่าจะรู้แล้วก็สบโอกาสที่สามีอยู่ร้านคนเดียว
เข้าไปก่อเหตุสามีก็ต่อสู้ครับถูกคนร้ายเอามีดแทงจนเสียชีวิต
นะฮะอันนี้คือภาพวงจรปิดที่เห็นว่าคนร้ายขี่รถมานะครับ
เพื่อนบ้านเขาบอกแบบนี้บอกว่าได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงผู้ตายร้องขอความช่วยเหลือก่อนเดินไปดู
พบว่าโดนแทงแล้วคนร้ายเป็นผู้ชายเป็นวัยรุ่นนะฮะ
เสื้อแขนยาวมากางเกงขายาวด้วยแล้วก็สวมหมวกกระน็อกแบบเต็มใบ
ใช้รถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวดำไม่ทราบทะเบียน
ในการมาก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปทางถนนจันทอุดม
ตำรวจเนี่ยกำลังสืบสวนอยู่ว่าคนร้ายเนี่ย
มาก่อเหตุชิงทรัพย์อย่างเดียวหรือเปล่าแต่คาดว่าก็เป็นการชิงทรัพย์นะฮะ
แล้วก็เจ้าของร้านคือผู้ตายไม่ยอมมีการต่อสู้กัน
ก็เลยมีการถูกแทงกันไปทำให้เสียชีวิต
ส่วนน้องเมียเนี่ยนะอยู่ห้องใกล้กันเห็นพี่ร้องขอความช่วยเหลือก็เข้าไปช่วย

ตอนนี้กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดได้ภาพนี้เป็นหลักฐานแล้ว
กำลังติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ